ไปหาอะไรกินกันต่อเนื่องเลยดีกว่าไปกินขนมนี่ขนมเทียน
เขาบอกว่ากินแล้วชีวิตมันเจริญรุ่งเรืองมีแสงสว่างดังเปลวเทียน
อ่าลงไปที่จังหวัดสุโขทัยกันเลย
ที่นี่เขาก็มีร้านดีร้านเด็ดนะครับขนมเทียนสูตรเด็ดสูตรโบราณของ
ร้านขนมเทียนแม่สินอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
เป็นขนมเทียนสูตรเด็ดที่ว่ากันว่าลูกค้าเยอะมาก
เป็นของคนนี้ครับนางสาวจิตตานันคำบางครับเป็นผู้สืบทอด
สูตรขนมเทียนจากคุณแม่ เขาสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ
สูตรเด็ดวิธีทำขนมเทียนของแม่สินเนี่ยอยู่ที่แป้งและไส้ของขนมเทียนครับ
แป้งจะใช้แป้งข้าวเหนียวนวดให้มันนุ่มก่อน
แล้วก็นำมาผสมกับน้ำตาลปี๊บที่ละลายเอาไว้
ส่วนไส้ขนมเทียนครับจะนำถั่วเขียวซีกหรือว่าถั่วสีเหลืองนี่แหละ
นึ่งก่อนเสร็จป๊าบมาโขลกกับกระเทียมแล้วก็พริกไทย
ให้มันละเอียดเลยนะ ใส่หมูสับลงไป ค่ะ อืม
ผัดส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันจนมันหอม
ปรุงรสด้วยเกลือป่นและน้ำตาลทรายให้มีรสหวานเค็มเผ็ด
ครบรสเลยทีเดียวจากนั้นนำไส้ที่ผัดเสร็จแล้วนะ
ไปไว้มันเย็นก่อนนี่คือไส้มันนะไปไว้ให้มันเย็น
เย็นเสร็จแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนกลมนำแป้งที่พักไว้มาห่อ
ใส่ขนมแล้วก็มีใบตองแบบนี้ ค่ะตัดไว้ให้เรียบร้อย
ใช่แล้วครับก็นำใบตองที่เตรียมไว้มาห่อ
แล้วก็นึ่งประมาณสักสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมง
มาวางวางซ้อนเรียงกันเอาไว้นะครับสามสิบนาทีเท่านั้นในการนึ่งครับ
เมื่อสุกแล้วใบตองจะแยกแล้วก็คลายกลีบดอกไม้ออกมา
มันก็จะสวยงาม ออกมาน่ากินน่ารับประทานมากนะครับ
นี่คือขนมเทียนสูตรโบราณสูตรคุณแม่สินจ้า
ส่วนราคาขายมีขายแบบเป็นกิโลกรัมด้วยนะครับ

ใช่ครับกิโลกรัมละ๑๕๐บาทเท่านั้นเอง
แล้วก็มีขายแบบเป็นแพ็คเกจจิ้งน่ารัก
อันนี้เป็นแบบกระเช้าเล็ก

ชอบจังเลยคุณชนะสั่งให้หน่อยสิ

ราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้นเอง

ที่ปกติเราจะเห็นเป็นสามเหลี่ยมเนาะคุณแม่เนาะ

คุณผู้ชมก็ไปซื้อกันได้นะครับ

ถ้าหากว่าไปไม่ถูก

หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นเอาไว้ให้แล้วนะครับ

เป็นการประชาสัมพันธ์ร้านเขานะครับ